ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วขอเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยเด็ดราคาถูกมี
ไหม มีชามละสิบบาทเองครับ ที่นี่เลยฮะเป็นร้าน ดีไหม
ที่เปิดแบบง่ายขายหน้าบ้าน ตรงนี้คือซอยตาดีกา
เป็นร้านเล็กที่เปิดขายหน้าบ้าน
ขายมานานกว่าแปดปีแล้วนะ
มีหมดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทอดเครื่องดื่ม
ที่เด็ดคือก๋วยเตี๋ยวที่ผมบอกราคาสิบบาท

นี่แล้วดูสิมีเส้นบะหมี่กึ่งด้วย

แล้วฝานมะนาวมาให้หนึ่งซีก
อันนี้คือเป็นสิ่งที่แปลกตาแปลกใจสิบบาท
ดีกว่าคุณริต้าสลีมินบอกว่าเธอเป็นคนชอบทำอาหารและชอบค้าขายก็เลยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่หน้าบ้านนี่แหละ
ก็ลูกค้ากันในพื้นที่ทั้งนั้นติดอกติดใจแล้วฮะ

ที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวสามน้ำซุป สามน้ำซุป
ยังไงบ้างอะเอ้ามันมีนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
เออน้ำแดงนี่ยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะเป็นแบบว่า เย็นตะโฟป่ะ

แล้วก็มีเป็นน้ำใสเมื่อสักครู่ที่เห็นก่อนหน้านี้
รวมไปถึงแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำดำ
น่าจะเป็นเครื่องตุ๋น น้ำตกไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะน้ำตกหรือว่าเครื่องตุ๋น

พวกของกินมีให้เลือกสรรเยอะจริง
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรมันก็ขึ้นนะราคาเนื้อทรงเนื้อสัตว์
ขายได้ยังไงชามละสิบบาท
เขาบอกว่าตัวเองไม่ได้มีต้นทุนเพิ่มเติมเลย
อาจจะมีแค่เรื่องของวัตถุดิบแต่ตรงนี้หน้าบ้านเธอเอง

อ๋อก็เลยประหยัดค่าต้นทุนไป

แล้วตรงนี้เขาขายเนี่ยลูกชิ้นก็ไม่แพง
ไม้ละห้าบาทเองนะขายน้ำขายขนมไปด้วยสบาย
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
เว้นวันอาทิตย์ไม่เปิดนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปแล้วกัน
ย้ำกันถึงสถานที่เนาะเผื่อจะไปเพราะว่ามันต้องเข้าซอยลึกไปนิดนึง
ซอยตาดีกาตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะครับ
ใครที่อยู่แถวนั้นลองไปแวะเวียนอุดหนุนกันนะครับ